พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องน่ารักจากเพจตำรวจภูธรเมืองสงขลากันหน่อย
ปกติเพจสถานีตำรวจต่างก็จะมีการโพสต์ข่าวโพสต์คำเตือน
โพสต์สิ่งที่คุณผู้ชมต้องระมัดระวังข้อมูลคดีอะไรต่างเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเพจตำรวจภูทรเมืองสงขลาค่ะแอดมินเขาน่ารักมากเนี่ยนะคะ
เวลาโพสต์อะไรออกไปเขาจะเป็นลักษณะคลำคล้องจอง
เนี่ยข้อความนะคะเอาอันนี้ก่อนละกัน
คือข้อความนี้หลังจากนั้นเขาก็มีคือมีคอมเมนต์ที่ประชาชนอ่านแล้วก็คอมเมนต์ยาวเลย
ขอเตือนด้วยความห่วงใยปีใหม่อย่าให้ต้องจับกลุ่ม
ดูซอฟต์
เครดิตลูกเพจส่งมาให้ นี่แหละค่ะแล้วพอโพสต์ไปแบบนี้
เท่านั้นแหละค่ะลูกเพจลูกเพจเชื่อว่าจะเป็นคนในพื้นที่
มีวัยรุ่นบ้าง สุดจัดสพนี้
แล้วดูตำรวจเขามาตอบกลับเมื่อสักครู่ก็เป็นคำคล้องจองในการโต้ตอบไป
ประชาชนมีอะไรที่ต้องปล้นตำรวจก็คนมีหัวใจ
ตำรวจขอตอบหน่อยนอนอยู่บ้านให้ดีอย่าให้ศรีกากีหยิกจับเลย
ต่อไปนะคะสมัยนี้ขับรถแต่งระแวงเหมือนค้ายา
ตำรวจก็ตอบอีก เคยบอกแล้วไงรถสวยเราไม่ว่าแต่อย่าขนยาบ้ามาก็ ตอบ
นี่ เขาตอบโต้กันแบบนี้อีกอันนึงแล้วกัน ที่ว่าหมวกทองมาพร้อมใจ
งั้นมาแจกผมปีใหม่สักคนละพันสิครับคุณตำรวจ
ตำรวจขอตอบครับคนละพันสองพันได้ไง
บัญชีอยู่เมียไงไปหมดแล้ว
เมียยุทธ เออเมีย ยุทธเมีย ยุทธ เออ โอ้ยคุณตำรวจ น่ารัก ค่ะ ดู น่ารักน่ารักน่ารัก
ดูเนอะเอ็นดูเอ็นดูทั้งคนที่มาคอมเมนต์
ก็คือประชาชนแล้วก็เอ็นดูแอดมิน

เรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกเอกนรงสวัสดิกานนท์
ผู้กำกับการสพเมืองสงขลาบอกว่า

หลังจากได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
ต้องการให้ตำรวจกับประชาชนมีช่องทางในการรับรู้ว่า

ประชาชนมีความรู้สึกอย่างไรกับการทำงานของตำรวจ
รวมถึงช่องทางที่ประชาชนสามารถให้ข้อมูล
เพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ได้นะคะ
อ้าว คุณบอกว่าอยากเห็นโฉมหน้า
ใครแอดมินแอดมินอ่านี่เหรอเป็น
เป็นเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีประจำสพเมืองสงขลา
ฉายาแอดมินสุนทรผู้
คนนี้นะ แอดมินสุนทรผู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ
ทีมข่าวไปพบตอนที่ยังตอบลูกเพจอยู่เลย
สิ่งที่ตำรวจสื่อสารนอกจากจะสร้างความสนใจให้กับวัยรุ่นและก็ประชาชนแล้ว
ยังเป็นประโยชน์ให้ความรู้ทำให้คนในพื้นที่รับรู้ข่าวสาร
และอยากจะรับรู้ข่าวสารก็คือกดติดตามไว้เลย
เวลาสพนี้มีเรื่องอะไรมันจะได้เด้งและจะได้รู้ข้อมูลก่อน

ถูกต้องแต่รู้อย่างหนึ่งคุณคุณตำรวจแอดมินมีเมียแล้วเพราะเมียยึดบัญชีไป